คลิปนี้ถูกเผยแพร่ในโลกโซเชียลนะครับ

ถ่ายคลิปนี้จากรถของเธอเอง
ในขณะที่เธอกำลังหวาดกลัวคุณยายที่อยู่นอกรถนะครับ
เพราะคุณยายเนี่ยโอ้โหเข้ามาทำแบบที่คุณผู้ชมจะได้เห็นในคลิป

ทำไมทำอย่างนี้อะเอาฉมวกเหล็กเนี่ยมาทุบรอบรถเลย
นี่เทของใส่หน้ารถด้วย

นี่ค่ะคุณยายจะทิ้งขยะใส่หน้ารถ
เอาฉมวกมาตีรอบรถทั้งรถเลย

ตีรอบรถแล้วก็เดินหนีไปเนี่ย

นี่ครับเป็นเหตุการณ์ที่คุณผู้ชมได้เห็นนะฮะ
คุณยายถือท่อนเหล็กอยู่ข้างรถเก่งของผู้โพสต์นะฮะ
แล้วก็เหมือนเอาท่อนเหล็กนั้นหรือว่าที่ผู้โพสต์บอกว่าเป็นฉมวก
มาแทงมาตีรอบรถจนเสียหาย
หลังก่อเหตุคุณยายก็เข็นรถเข็นใส่ของเดินข้ามสะพานเข้าซอยไป
คาดว่าจะเป็นซอยบ้านพักของคุณยายนะครับ
คือเจ้าของรถได้ไลฟ์เฟซบุ๊คเหตุการณ์นี้ไปด้วย
ซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ครับช่วงประมาณบ่ายสาม
ริมถนนสายลบบุรีวังม่วงจังหวัดลบบุรี
เธอตกใจอยู่ในรถบอกว่าทำงานอยู่แถวนี้ แปดถึงเก้า ปี

ระหว่างนั้นก็โทรไปแจ้งตำรวจบอกว่าน่าจะเป็นขาประจำ
บางคนบอกว่าคุณยาย น่าจะไม่พอใจ
ที่เธอ ไปจอดรถขวางหน้าบ้านของคุณยายหรือเปล่านะครับ
ตอนไลฟ์เนี่ยก็มีคนถามไง เออก็มีคนถามเธอเอ้ยไปจอด รถขวางหน้าบ้านคุณยายหรือเปล่า ตีรอบรถแล้วก็เดิน หนีไปเนี่ยตอนนี้รอตำรวจอยู่ค่ะ
เธอก็บอกว่าเธอไม่ได้จอดขวางหน้าบ้านคุณยายเพราะจอดอยู่ริมถนน
ใช่แล้วคือคันอื่นจริงก็มีจอด
เมื่อกี้คุณบอกว่าคุณยายก็เหมือนกับเดินเข้าซอยเพื่อที่จะเข้าบ้าน
แล้วเหตุผลที่คุณยายมาทำแบบนี้คืออะไร
มีคนมาแสดงความคิดเห็นคุณยายขาประจำเลยทำแบบนี้นะฮะ
สักพักหนึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเดินทางมาถึงจุดที่เธอ ที่เกิดเหตุเนี่ยนะ
แล้วก็บอกกับผู้โพสต์บอกว่าเบื้องต้นคุณยายน่าจะมีอาการทางประสาท
จึงให้ผู้โพสต์เดินทางไปลงบันทึกประจำวันเพิ่มเติมที่สถานีตำรวจนะครับ
ก็นี่แหละครับหลังจากที่โพสต์โพสต์นี้ถูกโพสต์ลงไปแล้ว
คือตอนไลฟ์ก็มีคนมาแสงความคิดเห็นเยอะแล้วนะ
พอโพสต์ลงไปอีกทีก็มีคนมาแสงความคิดเห็นเยอะเลย
บอกว่าเจอลักษณะนี้เป็นประจำคุณยายคนนี้ทำแบบนี้เป็นประจำ
คนแถวนั้นจะรู้ดีบางความคิดก็อยากบอกว่า
ให้ครอบครัวดูแลคุณยายอย่างใกล้ชิดมากขึ้น
ไม่ให้ออกมาก่อเหตุแบบนี้อีกนะครับ
ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุ
แล้วก็ผู้ที่ป่วยจิตเวทเข้าไปดูแลด้วยนะครับ ใช่ค่ะ